แปลกเนี่ยบางทีก็สีไม่เหมือนเพื่อน
บางทีรูปร่างก็ไม่เหมือนเพื่อน
วันนี้รวบรวมมาให้ดูค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ลักษณะแปลก
ที่มองดูแล้วเนี่ยไม่ต้องตามพันธุกรรม
มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดปลาจีนบุรี
ชาวบ้านทำพิธีขอโชคจากปลาไหล่เผือก
ที่ลักษณะดูคล้ายกับพญานาค
ปลาไหลเผือกตัวนี้เนี่ยถูกเลี้ยงไว้ในกระมัง
ภายในบ้านพักพื้นที่บ้านเขาดินหมู่สิบสองตำบลย่านรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งก็มีชาวบ้านแวะเวียนไปดูพร้อมขอโชคลาภ
ตามความเชื่อตลอดทั้งวันคุณอุไรแก้วกระจ่าง
พี่สาวเจ้าของบ้านเล่าว่าน้องชายเนี่ยไปวางลอบดักปลา
แต่กลับได้ปลาไหล่เผือกตัวนี้มาแต่ตนเนี่ยเห็นว่าแปลกดี
จึงเลี้ยงไว้ซึ่งก็มีคนมาขอซื้อในราคาห้าพันบาท
ก็ตกลงว่าจะขายให้แต่เช้าวันต่อมา
เธอลองรูปคลำตัวปลาไหลดูจู่มันก็พ่นน้ำออกมา
ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกขนลุกทันทีเพราะเชื่อว่าเป็นการสื่อถึงเรื่องพญานาค
จึงเปลี่ยนใจไม่ขายให้ใครแล้วล่ะครับและชาวบ้านยังเชิญอาจารย์เริงยมโลก
มาทำพิธีขอโชคลาภพร้อมจุดทูปมงคลเสียงทายขอเลขเด็ด
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคไปดูกันสักหน่อยว่าเป็นเลขอะไร
ส่วนชาวบ้านบางคนก็ตาดีตาดีส่องเห็นตัวเลขโผล่ตรงหัวปลาไหลเผือกอีกด้วยล่ะครับ
และเมื่ออาจารย์เริงถ่ายภาพป้าไหลเผือกแล้วนำภาพมาดูกันให้เห็นชัด
ชาวบ้านก็บอกว่าดูคล้ายกับพญานาคจึงเชื่อว่าปลาไหลเผือกตัวนี้เนี่ยจะให้โชคอย่างแน่นอน
พาไปทางภาคเหนือกันบ้างที่จังหวัดพยาวชาวบ้านพากันฮือฮา
ได้เห็นเจ้าลูกกบแปลกหกขาด้านเจ้าของเชื่อมาให้โชค
ลูกกบแปลกตัวนี้เนี่ยอายุเพียงสองเดือนถูกเลี้ยงไว้ในบริเวณฟาร์มเพาะพันธุ์
บ้านเลขที่สามสองศูนย์ตำบลบ้านตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
โดยมีความแปลกอยู่ที่ขาซึ่งเพิ่มออกมาจากขาหลังด้านขวาอีกสองขา
รวมเป็นหกขาแตกต่างจากกบทั่วไปที่มีเพียงสี่ขา
สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับคุณทวีศักดิ์ปิ้งวง
เจ้าของฟาร์มเล่าว่าทำฟาร์มเพาะพันกบมานานกว่ายี่สิบปี
แต่ไม่เคยเห็นกบแปลกแบบนี้มาก่อนเลยล่ะครับและเชื่อว่าน่าจะมาให้โชค
จึงตั้งใจจะเลี้ยงดูแลอย่างดีแม้จะมีคนมาขอซื้อก็จะไม่ยอมขายโดยเด็ดขาด
ส่วนชาวบ้านที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคก็บอกว่าจะนำบ้านเลขที่ไปหาซื้อลอตเตอรี่
เสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ คุณผู้ชมว่ายังไงอะคะของแปลกๆแบบ
กบหกขาปลาไหลเผือก โอ้โหมันประหลาดจริง
แล้วแต่จะไปตีความคุณสุภัสราคุณทำอะไรนิ้วคุณเป็นอะไร อ๋อนับขาเฉยๆนับขากบเมื่อกี้มีหก